คุณผู้ชมคะมาต่อกันที่อีกหนึ่งหนุ่มหนุ่มคนนี้เนี่ย
ที่สำคัญตอนนี้กำลังจะมีโปรเจกต์ใหญ่
ร่วมหุ้นกับสามพี่น้องค่ะ

บ้านหลังนี้เนี่ยจะจัดสรรพื้นที่
ให้กับเบบีในอนาคตของเขาด้วยนะคะ
แต่ยังไม่ถึงขั้นทำเรือนหออะไรหรอก
ซึ่งความรักตอนนี้กับสาวนอกวงการ

และปล่อยให้เป็นไปตามธรรมชาติจ้า

แต่หนึ่งห้องนอนแต่ว่าแต่ว่า
เผื่อไว้ว่าถ้ามีลูกก็เดี๋ยวกั้นตรงนี้ไม่

อย่างน้อยเราก็ไม่รู้ว่าเราจะอยู่บ้านหลังนี้ไปตลอดชีวิตหรือเปล่า

ไม่ใช่เหมือนเหมือนเวลาเราวัยรุ่นว่าแบบ
รักแล้วมันปั้งแล้วแบบความรู้สึกข้างในมันฟูกันไปหมดเลย
คือจะบอกว่าดูอเล็กซ์กี่ทีกี่ทีเนี่ยก็เหมือนอเล็กยังเด็กอยู่
เพราะว่าเขาเข้าวงการมาตั้งแต่ตัวเล็กตอนเด็กอยู่เลย

ใช่ค่ะแต่ว่าหน้ายังเด็กอยู่นะคะ
คุณดิฉันสะดุดตาลายหน้าจอเห็นคุณโจ๊กคุณโจ๊ก

มาถามว่าคุณพลอยกับคุณเชอรี่โสดอยู่หรือเปล่า?